แน่นอนกับกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็คือกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ
สู้โควิดค่ะวันนี้นะคะแนะนำร้านนี้เลยคือปกติเนี่ย
เขาจะทำเป็นอกไก่หยองจำหน่ายแล้วก็แบบโหไก่เขาเอามาแปรรูป
เป็นพวกหนังไก่อะไรต่างเนี้ยแล้วนี่เป็นหนังไก่เกรดส่งออกกรอบ
ทุกคำกัดกรอบเลยรสชาติดีกินเปล่าก็อร่อย
กินกับข้าวต้มก็ได้กินกับโอ๊ยได้ทุกอย่างแล้วมีหลากหลายรสชาติให้เลือกด้วยนะคะ
ลองชิมกันได้มีทั้งรสกะเพรารสไข่เค็มรสวาซาบิรสมาร่า
ดิฉันชอบกินมากเลยอะเออชอบหนังไก่มากใครสนใจแคปช่องทางการสั่งซื้อทางหน้าจอนี้ไว้นะจ๊ะ
หนึ่ง สอง สาม แชะ แชะ แชะกันไม่ทันก็เข้าไปดูสิใน Facebook Fanpage ไทยรัฐทีวี
หรือจะให้เราทำการฝากร้านก็ส่งรูปภาพคุณมา สองถึงสาม ภาพหรือคลิปไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ
ค่ะเราก็จะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าบางทีเราก็จะช่วยซื้อด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะดิฉันว่าจะสั่งหนังไก่อยู่พอดีเลย บอกนะอันนี้เรื่องจริงนะ พวกเราเนี่ยเรียบร้อยไปรู้กี่กี่เจ้าแล้วเอาจริง
ใช่ค่ะยังไงส่งกันมาได้เยอะนะคะคุณผู้ชม